คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าสลดเหลือเกินนะครับ

พ่อเนี่ยก็พาลูกชายไปสองคน
ลูกคนโตก็เดินข้ามแม่น้ำชีกันจะไปหารังพึ่ง

คนเล็กนี่พ่อก็พาขี่คอไปกะเดินแล้วก็ว่ายน้ำผ่านไป
แต่ปรากฏว่าสงสัยจะหมดแรงหรือว่าตะคิวกิน
ก็พยายามดันลูกชายคนเล็กเนี่ยเข้าฝั่ง
พี่ชายก็มาช่วยดึงน้องเข้าฝั่ง
หันไปหาพ่ออีกทีจมหายไปแล้ว
นี่ยังหากันไม่เจอเลยนะฮะ

กู้ภัยเนี่ยไปหากันในแม่น้ำชีนะครับ

ตำบลพลับพลาอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด

ชื่อนายศิวกรวุทายุทธ์อายุสี่สิบสองปี
นักประดาน้ำก็ลงค้นหาใต้น้ำ
เมื่อวานนี้เนี่ยหาจนถึงเที่ยงคืนนะครับ

คือมันมืดมากแล้วกระแสน้ำไหลเชี่ยวด้วย

มันลึกสองเมตรด้วยกัน
ภรรยาของนายศิวากรที่ศูนย์หายบอกว่า

สามีก็มากับลูกชายสองคน
คนโตอายุสิบห้าคนเล็กอายุเก้าขวบ
จะไปหารังพึ่งกันค่ะนะ
ส่วนตัวของภรรยาเนี่ยคือคุณราตรีเนี่ย
ทำกับข้าวรอลูกรอสามีอยู่ที่บ้าน

จุดเทียนทำขันห้าขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางพระแม่คงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ลูกชายคนโตบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ตัวของน้องลูกชายคนโตเนี่ยนะอายุสิบห้า
แล้วก็น้องชายเก้าขวบกับพ่อเนี่ยมาที่ท่าน้ำ
แล้วจะข้ามฝั่งเพื่อไปหารังพึ่งกัน
ลูกชายคนโตวัยสิบห้า

พอไปถึงกลางแม่น้ำเนี่ย
จังหวะนั้นหันมาเห็นพ่อที่ให้น้องชายขี่หลังเพื่อจะค่อยว่ายน้ำตามมาเนี่ย
พ่อเหมือนกับพ่อดำผุดดำไหว้อยู่สองสามรอบ
แล้วก็พยายามดันตัวน้องเนี่ยเข้ามาทางฝั่งแม่น้ำ
คือน้องเขาบอกเขาก็เห็นท่าไม่ดีเขาก็รีบไหว้ออกไปแล้วก็ไปช่วยดึงน้องขึ้นมาบนฝั่ง

หาพ่อไม่เจอแล้วจมหายไปเลย
พ่อผมบอกให้ผมถือมีดข้ามไปก่อนครับจะพอผมจะเอาน้องไปครับ

นอนขามนะครับ อ๋อครับ ก็กระโพอยู่สาม
สองสามเที่ยนี่แหละครับ ผมก็ว่าแต่ทีแรกพอผมมุดน้ำครับ
ผมก็เลยบ่ได้บ่ซอยครับ ผมก็ฟ้าวแล่นไปเอาน้องครับ แล้วแม่ผมก็ฮ้องบอกคนมาซอยครับ เมื่อวานยุติ
ค้นหาตอนเที่ยงคืนนะฮะวันนี้เจ้าหน้าที่หาต่อนะครับ
เอาเรือยนออกไปค้นหาตามริมฝั่งแม่น้ำด้วย
นักประดาน้ำก็ไปแปดคนด้วยกัน
หาในรัศมีสองกิโลเมตรจากจุดที่เขาจมหายไปเมื่อวาน

วันนี้ก็ยังไม่เจอฮะ หาทั้งวันยังไม่เจอนะครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ผู้ชมครับที่ร้อยเอ็ดนะฮะตำบลพระพลาอำเภอเชียงขวัญ
นี่ฮะก็ไปกับทีมสำรวจด้วยกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ตามริมฝั่งแม่น้ำชีเนี่ยวันนี้น้ำก็ไหลเชี่ยวนะครับ
กู้ภัยก็เอาโดรนขึ้นบินสำรวจด้วยนะฮะ

คือแม่น้ำสายเนี่ยมีคุ้งน้ำเยอะแยะไปหมด
คือวันนี้ก็ไม่เจอนะฮะ
ภรรยาของนายศิวากรที่ศูนย์หายไป
บอกว่าก่อนหน้านี้สองสามวันเธอฝันนะครับ
ฝันว่าขับรถจักรยานยนต์ไปไหนก็ไม่รู้
แต่ขี่ไปคนเดียวเป็นถนนมืด
เจอชาวบ้านชาวบ้านบอกให้ขี่รถกลับไป
ผิดทางแล้วก็เลยขี่รถกลับมาที่บ้านไม่นึกว่ามันจะเป็นลางบอกเหตุแบบนี้
นี่ฮะแล้วตลอดคืนที่ผ่านมาเธอบอกเธอนอนร้องไห้ทั้งคืนคิดถึงสามี
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาสิบกว่าปี ตอนนี้อยากให้เจอนะครับ
ทำทุกอย่างแล้วจุดทูบเก้าดอกไหว้พระภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาลุกคเทวดาพระแม่คงคา
ก็ยังไม่เจอ นี่ฮะแต่เธอบอกว่าตอนนี้เธอคิดอย่างเดียวคือ
ถ้ายังไม่เจอสามีเนี่ยก็ยังเชื่อว่าสามีอาจจะปลอดภัย
ทุกทีก็ไม่ได้ข้ามเพราะว่าน้ำลึกก่อนไปเขาก็คุยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำไปให้
หนูก็บอกว่าเออพี่พี่ไปทำงานของพี่

เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็เป็นเสาหลักของบ้านด้วย
ต่อไปนี้พี่จะ วางแผนอะไรยังไงเนี่ยครับพี่ราตรี
จากที่นับกระดาน้ำลงไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่หาดทรายโล่ง
จะไม่มีกิ่งไม้หรือวัชพืชอยู่ใต้น้ำ
โอกาสที่ผู้สูญหายเนี่ยร่างผู้สูญหายจะเคลื่อนไปตามกระแสน้ำก็มีค่อนข้างสูง
ลำน้ำชีนะครับจากจุดนี้ไปประมาณยาวประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร
จะมีคุ้งน้ำแล้วก็โค้งแล้วก็แวกน้ำอยู่ค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนว่า
ตัวร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะไปติดอยู่ตรงจุดใด
คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ
แต่ว่าทางภรรยากับลูกเนี่ย
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยหาให้ถึงที่สุดนะครับ

ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นนี้ก็เพิ่งเชิญแม่หมอพรามประจำหมู่บ้าน
มาทำพิธีขอเข้ามาพระแม่คงคากับเจ้าที่เจ้าทางให้
เพื่อเปิดทางให้เจอ นายศิวากรที่ศูนย์หายไปนี่ฮะ
นี่คือแม่หมอพรามประจำหมู่บ้านมาทำพิธีให้นะครับ

คืนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่จะหาถึงกี่โมงนะ

แต่ตลอดทั้งวันจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอนะฮะ
ค่ะก็ต้องส่งกำลังใจให้ค่ะ